ชนะมาถึงสามนัดรวดในรอบแบ่งกลุ่มรอบแรก
อะไรเป็นปัจจัยแล้วก็เป็นเคล็ดลับความสำเร็จของพวกเขา
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ

สิ่งที่สำคัญที่ทำให้ทีมวอเล็กบอลประสบความสำเร็จ
อกจากความสามารถของผู้เล่นการวางแท็กติกและทีมเวิร์คแล้ว
ก็เป็นปัจจัยเสริมที่สำคัญ
ของการสร้างวินัยจึงได้เน้นย้ำนักกีฬาทุกคน
ในเรื่องของการฝึกซ้อมรวมถึงการตรงต่อเวลา
ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานของนักวอเล็กบอลที่ดี

เมื่อพวกเขาก้าวขึ้นไปเล่นสู่ทีมชุดใหญ่
วินัยในทีมขณะนี้เราเน้นเป็นพิเศษ
เพราะว่าขณะนี้เด็กชุดนี้เป็นเยาวชน

เพราะฉะนั้นเรื่องต่างทุกเรื่องเราจะเน้นมาก
เราจะสอนเขาความเป็นอยู่ชีวิตในคอร์ดและนอกคอร์ดนะฮะ
ภาพของนักกีฬาทำความสะอาดสนาม
หลังจากการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยเสร็จสิ้นลง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทีมที่ใช้สนามต่อ
รวมถึงการเก็บจานหลังรับประทานอาหาร
ทั้งที่โรงแรมมีบริการจัดการในเรื่องนี้
ปลูกฝังให้นักกีฬาทุกคนมีจิตสาธารณะต่อสังคม
เหนือจากวินัยในสนาม
สิ่งเหล่านี้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน
แต่นั่นก็ทำให้ภาพของทีมชาติไทย
คือทีมที่ไม่ใช่มีแค่วินัยเพียงในสนามเท่านั้น
ก็คือทำให้เขามีระเบียบวินัยแล้วก็มีความรู้จากการรับผิดชอบ
ในการทำงานร่วมกันครับ
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ
ในอนาคตนักกีฬาเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะก้าวสู่ความสำเร็จ
และสิ่งเหล่านี้เองก็คือพื้นฐานและปัจจัยสำคัญ
ในเรื่องสตาฟโค้ชที่เน้นเรื่องวินัยครับ
ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อนักกีฬา
เวลานักกีฬาออกไปโลกภายนอกเข้าสู่สังคมใหญ่

เพราะนักกีฬาก็มีวินัยในตัวเองครับ
วินัยในเกมในวินัยนอกสนามที่คงเส้นคงวาของน้องในทีม
ที่ต้องรักษาไว้เพื่ออนาคตในการเล่นกีฬาวอเล็กบอลต่อไป
ทั้งหมดจะช่วยให้พวกเขาก้าวสู่การเป็นรุ่นพี่ทีมชาติ
ที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องต่อไปในอนาคต